คือทีมชาติชุดแรกนะครับที่ลงแข่งขันอย่างเป็นทางการ
หลังจากที่ปีที่ผ่านมาเราทำผลงานอย่างยอดเยี่ยม
ในการเล่นรอบคันเลือกทุกรายการปีนี้ครับ
รอบสุดท้ายของหนักทั้งสิ้นนะครับการเชียร์ในวันนี้ล่าโตโอลิมปิก

นะครับ ทางด้านของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ได้เป็นตัวแทนแถลงความพร้อม
ร่วมกับตัวแทนกุนซือทั้งสามชาติร่วมสายอย่างซาอุดิอาระเบีย ญี่ปุ่น และเกาหลีเหนือ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ได้เปิดเผยครับว่าทีมในสายน่าจะรู้จักทีมชาติไทยน้อยที่สุด
แต่ก็อยากให้เป็นเช่นนั้นเพราะจะทำให้ทีมชาติไทยเล่นง่ายขึ้น
ส่วนกรณีที่กองเชียร์ของซาอุดิอาระเบียอาจจะเดินทางมาชมเกมการแข่งขันค่อนข้างมากนั้น
ในส่วนตรงนี้ซิโก้ไม่เป็นห่วงนะครับและเชื่อว่านักเตะไทยผ่านประสบการณ์มาเป็นอย่างดีครับ
ว่านักเตะทุกคนที่เล่นอยู่ในลีกเนี่ยเจอกับนักเตะที่ นำเข้าไม่ว่าจะเป็นบราซิล
ไม่ว่าจะเป็นทุกคนเราเปรียบเทียบกันหมดแล้วว่าเขาเคยเจอกันในลีกแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกองหลังนะเจอกับมาเชน่ามาเจอกับเดียโก้
ซึ่งเปรียบเทียบกับนักเตะที่ที่เราจะเจอเนี่ยในสามทีมเนี่ย
ฉะนั้นน้องทุกคนก็เชื่อมั่นในศักยภาพของทีมตัวเองด้วยนะครับ
ก็มองว่าทีมชาติไทยน่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ
แต่ก็เชื่อว่าทีมมีการเตรียมตัวที่ดี
และมีเป้าหมายสู่โอลิมปิกเกมที่ชัดเจนครับ
จึงเชื่อว่า สาม คะแนนน่าจะเป็นของทีม

นักเตะทีมชาติไทยได้ลงฝึกซ้อมที่สนามอัลการาฟา
ใช้เวลาซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมง
โดยเน้นไปที่การเข้าทำครับ

หากทุกคนรวมใจก็สามารถเก็บใช้ชนะได้

ตนเองไม่กดดันแต่อย่างใด ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกคนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ก่อนเกมกับซาอุดิอาระเบียมองคู่แข่งยังไงบ้างครับ ก็แน่นอนครับเป็นทีมที่ดีคือมารอบนี้ทุกทีมเหมือนแบบเก่งหมดก็แต่เราจะทำไงให้ลบคำสบประมาทของทุกทีม
สำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของไทย
ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูสมพรยศ

แบ็คขวานฤบดินทร์วีรวัฒโนดม

สำหรับไทยจะสวมชุดสีแดงลงแข่งขัน

จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์

วันนี้เราจะไปติดตามดูกันนะครับว่า

กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ประโยคทองของนโปเลียนที่ยังคงใช้ได้จนถึงปัจจุบัน
กับทัพช้างศึกไทยที่มาแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียที่เมืองโดฮา ประเทศกาตาร์ก็เช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนนี้ก็อาหารไทยที่จัดมาโดยสถานทูตไทยในกรุงโดฮาที่มีมาให้ทุกวันไม่เคยขาด

อาหารไทย ถือว่ามีพลังนะจากอาหารไทย
ก็มันก็ช่วยได้ช่วยได้เยอะเลยครับผม

ครับอาหารเย็น อร่อยด้วย
ครับก็ดีขึ้นครับ
แต่ว่าอาหารที่ที่นี่ก็ดีอยู่แล้วครับ
แต่ว่าได้อาหารไทยมาก็ช่วยได้ครับ

นี่สินะถึงจะเรียกว่าคนไทยสิบ่ถิ่มกัน
วันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามนะครับ
ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทัพนักเตะไทย
ประเดิม สาม คะแนนเหนือซาอุดิอาระเบียในเกมวันนี้ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับ